ข้อเรียกร้องของเสียแป้งที่บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งมีการส่งต่อเนี่ยมาให้ทางดรธนกฤษนะฮะซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับ
บอกว่าตอนนี้เตรียมจะยื่นต่อให้กับสามหน่วยงานที่ถูกพาดพิงตรวจสอบ
แล้วก็บอกด้วยว่า คาดว่าเสียแป้งเนี่ยนะฮะเตรียมออกคลิป อี พี สาม ออกไปแล้วสอง อี พี ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เตรียมออกคลิป อี พี สาม นะครับขอเวลา สี่ห้า วันนะครับแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะมอบตัวหรือเปล่านะฮะ
โดยทางนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับชี้แจงกรณีที่ทางเสียแป้งเนี่ยเขียนจดหมายด้วยลายมือ
เพื่อจะขอให้ส่งต่อให้หน่อยได้ไหมไปทางนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีบทบาทเป็นคนกลาง
ก็คือตัวของทางดรธนกฤษเนี่ยนะครับรับเรื่องร้องเรียนเพราะว่าในตำแหน่งของดรธนกฤษ
นั้นก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
เสียแป้งร้องเรียนอะไรก็คือร้องเรียนเรื่องของการไม่ได้รับความเป็นธรรม
ในกระบวนการยุติธรรมเจ็ดเรื่องฮะได้แก่ประเด็นที่อ้างว่าศาลเนี่ยนะครับโอ้ทำไมไม่ให้ประกันตัว
ทำไมเขาถึงโดนอยู่คนเดียวที่โดนปฏิเสธการประกันตัวนะครับแล้วบอกด้วยว่าตำรวจบางนายเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่มิชอบนะฮะเรียกรับเงินยักยอกทรัพย์สินนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นตำรวจยศ
พันตำรวจโทสองนายมีดาบอีกหนึ่งนายครับเรียกรับเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัว
ร้องเรียนไปถึงเรื่องของการขายสินค้าในราคาที่ไม่เป็นธรรมของเรือนจำ
คือมันก็เลยไปครอบคลุม หลายหน่วยงานนะฮะสามหน่วยงานด้วยกันเนี่ยมีการร้องเรียนไปถึงเรื่องของการทรมานนักโทษ
หรือคดีของอัยการคนหนึ่งกับพรรคพวกนะฮะที่เสียแป้งพูดถึงเนี่ยอัยการบอยอัยการบอยเนี่ยนะครับ
ซึ่งทางดรธนกฤษบอกว่าเสียแป้งนั้นมีความสงสัยว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าคดีที่ถูกจับเป็นคดีปล้นทรัพย์แต่สุดท้ายศาลมีคำพิพากษาเป็นคดีลักทรัพย
แล้วก็ถูกลงโทษจำคุกประมาณสี่ปีมีหลายกรรมด้วย แล้วก็โดนคดีตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน
ศาลก็เลยมีคำพิพากษาครับ ยี่สิบ ปีกับอีก สิบหก เดือน โดยคดีนี้อยู่ในระหว่างการอุทธรณ์คำสั่ง
หลังจากเสียแป้งหลบหนีก็ติดต่อคนใกล้ชิดอยู่ตลอดส่งสารผ่านมายังทนายความนะครับ
เพื่อขอให้รื้อคดี และเอาผิด กับ ข้าราชการที่ เกี่ยวข้องครับซึ่งคืบหน้า ก็คือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยสวัสดีครับพี่ น้อง ชาวไทย ทุกคน วันนี้
ทางดรธนกิจบอกว่าข้อร้องเรียนของเสียแป้ง

ที่ปรากฏตามบันทึกจับกลุ่ม
แล้วก็ยื่นต่อให้อีกหนึ่งหน่วยงาน

ในการตรวจสอบเรื่องของการสั่งฟ้องคดี
ว่ามีอายการคนไหนเนี่ยเกี่ยวข้องบ้างนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงทาง นาย กองตรีดรธนกฤ ษจิตอารีรัตน์ครับ ที่ผมบอก สาเหตุ ว่าที่ผมได้หนีมาเพราะเหตุอะไรครับ หนึ่ง สามหน่วยงานเนี้ย นะครับ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะมาบอก
อกเลยเราก็ต้องแยกส่วนกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของต้นน้ำนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่ที่เกี่ยวข้องของเรื่องของการปฏิบัติตัวต่อผู้ต้องขังในเรือนจำมากกว่านะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องปลายน้ำแล้วแต่ว่าต้นน้ำจริงๆก็คือเรื่องของการ จับกุม เรียกรับผลประโยชน์หรือไม่
ตลอดจนเรื่องของเอ่อการสั่งฟ้องคดี นะครับ
ฟ้องเนี่ยเป็นไปตามข้อกฎหมายหรือเปล่า
หรือการใช้ดุลพินิจ ใช้ดุลพินิจชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ก็ต้องไปดูในเรื่องของส่วนที่เป็นสองหน่วยงานที่ผมได้ได้ได้ทำหนังสือถึง
นอกจากนี้นะครับ ดรธน กฤษนั้นบอกด้วยว่า จากการพูดคุยกับทนายของเสียแป้งครับสามหน่วยงานนี้ นะครับเรื่องนี้เนี่ย จริงๆแ
คาดว่าเสียแป้งเนี่ยน่าจะยังหนีอยู่ในประเทศไทยนะฮะ
ทางเสียแป้งขอเวลาอีก สี่ห้า วันโดยประมาณ

ซึ่งตนเองก็เห็นด้วยเพราะจะทำให้เสียแป้งนั้นมีความปลอดภัยในชีวิตนะครับ
ส่วนเรื่องที่กระแสสังคมบางส่วนต้องใช้คำว่าบางส่วนนะ
เชียร์เสียแป้ง นะครับเพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าทัศนคติหลายคนเนี่ย
คืออาจจะค่อนข้างจะวิภาควิจารณ์กระบวนการยุติธรรมตั้งข้อสังเกต
ตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมไทยอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ดรธนกฤษก็ให้ความเห็นบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ
กรณีนี้ทำให้เห็นแล้วว่าการรับฟังข้อร้องเรียนนั้น
คือการได้รับความยุติธรรมแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำไปเพื่อเอาใจใครนะครับ
ไม่ใช่ข้อต่อรองด้วยเพราะว่าเสียแป้งเนี่ยจะเอาอะไรมาต่อรองนะฮะ
อยู่ในฐานะผู้ต้องขังที่หลบหนี
รวมทั้งขณะนี้มีการพักราชการของเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่จริงแล้วก็อยากให้เสียแป้ง
กลับสู่กระบวนการยุติธรรมซะนะฮะ
ผมทำครบในส่วนที่ ทนายของเสียแป้งเนี่ย
ร้องขอมาแล้วให้กลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็วนะครับ
เราก็ไม่อยากให้เกิด การติดตามล่าแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาอีกนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังไม่หยุดในเรื่องของการที่จะติดตามตัวนะครับ

เพราะตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นยืนยันว่า
จะไม่ยอมมอบตัวถ้าหากบุคคลทั้งหมดไม่ได้รับการถูกดำเนินคดีนะครับ
ผมบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ต้องยื่นหนังสือข้อเรียกร้องมาเป็นเป็นลายลักษณ์อักษร
ก็จึงเป็นที่มาของหนังสือที่ที่มาหลังจากที่คลิปออกไปแล้วสองคลิป
แล้วก็คาดว่านะครับอาจจะมีคลิปที่สามอันนี้ที่ผมได้ยินมา
เพื่อจะยืนยันว่าจะ จะจะมอบตัวเมื่อไหร่หรือไม่อย่างไรเนี่ย
เขาก็บอกว่าขอเวลาประมาณสัก
สี่ห้าวัน แสดงว่ามีแนวโน้มที่จะมอบตัว ผม

การที่หลบหนีวันนี้ไม่มีความสุขแน่นอนนะครับ
เสียแป้งที่หลบอยู่ในเวลานี้นอกจากต้องระวังตัวลำบาก
แล้วใครที่ให้การช่วยเหลือเสียแป้งในเวลานี้

ในมุมหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ที่บอกว่าไม่ไม่ไม่ยิงตำรวจ
ในขณะที่มีการปิดล้อมนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ที่ที่ที่กระทำแบบนั้นไม่เกิดการสูญเสีย
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องมองด้วยเหมือนกันว่า
เจ้าที่กรมราชทัณฑ์ที่เป็นคนควบคุมเขาเนี่ย
ก็ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะให้เขาแหกหักหลบหนี
ด้วยเช่นเดียวกันในเวลานี้เขาก็ได้รับผลกระทบก็คือ
ต้องถูกออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
นี่ก็คือสิ่งที่มีปัญหาดังนั้นถ้าเกิดว่าเสียแป้งกลับมาอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ก็ทำให้อีกหนึ่งครอบครัวเนี่ยหรือหนึ่งหรือสองครอบครัวเอง
เวลานี้ที่เดือดร้อนอยู่ก็ก็คืนความความทุกข์ใจให้เขาได้นะครับ
ก็อยากฝากให้เสียแป้งเองเนี่ยช่วยตระหนักในเรื่องนี้ด้วย
คุณผู้ชมคะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะ
แต่อีกส่วนหนึ่งในคลิปที่มีการปล่อยออกมาที่เสียแป้งปล่อยออกมา
มีการพูดถึงนายตำรวจระดับพันธ์ตำรวจโทในจังหวัดพัทธลุงนะคะ
คุณผู้ชมว่าเรียกรับเงินจากผู้ค้ายาเสพติดจนเคยถูกชาวบ้านบุกโรงพัก
เรื่องนี้ก็มีตำรวจถูกพาดพิงนะคะ
ซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง

เป็นคนตั้งใจทำงานสร้างผลงานต่อเนื่อง
ในตำแหน่งหัวหน้าชุดปราบรามยาเสพติด

จากการจับกลุ่มคดียาเสพติดสูงเป็นอันดับหนึ่ง
ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างด้วย

เป็นธรรมดาที่จะมีศัตรูและอาจถูกใส่ร้าย
เพื่อหาทางขับไล่ออกนอกพื้นที่
ส่วนที่ว่าเคยมีผู้ต้องขังเข้าชื่อกันร้องเรียนนั้น
ต้องไปตรวจสอบให้แน่ชัดว่าร้องเรื่องอะไรกันแน่ค่ะ มีความขยันขันแข็งและปราบปรามยาเสพติด จนได้รับรางวัล นะครับ จับกุม ผู้ค้ายาเสพติด นะครับในพื้นที่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของเจ็ดจังหวัดตอนล่างนะ มากกว่าสงขลาอีกทั้งนั้นที่ว่าพัทลุงเป็นจังหวัดเล็กๆเป็นธรรมดาว่า
เมื่อจับมากเนี่ยมันก็มีศัตรูมาก
กลุ่มเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยเชื่อมโยงกัน
นะครับ และกรณีที่มีคลิปข่าวว่านักโทษร้องเรียนเนี่ย
นะครับ แล้วก็ข้อเท็จจริงเป็นไงไม่ทราบ
แต่ว่าผมเชื่อว่า นะ อ่า เจ้าที่ตำรวจชุดนี้เป็นชุดทำงานอย่างจริงจัง

เพราะว่าถ้าเกิดว่าสามารถนะโยกย้าย
หรือว่า ผลักดันให้ นายตำรวจผู้นี้ออกนอกพื้นที่ได้เนี่ย
ผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือกลุ่มค้ายาเสพติด
แต่ผู้ที่จะเสียประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชนในพื้นที่
อันนี้ก็คือกรณีที่เสียแป้งพาดพิงในตำรวจท่านหนึ่งนะคะ
แต่อย่างที่บอกแหละคดีนี้มันเป็นคดีซ้อนคดี
มันมีคดีทับซ้อนกันอยู่นะคะ
คดีหนึ่งก็คือแก๊งตำรวจร่วมกันอุ้มรีดเงินในจรวด
คืออันนี้ก็อาจจะเป็นต้นเรื่องเลยก็ได้นะคะ
ก็สำหรับคดีนี้เนี่ยมีจำเลยแปดคนเป็นตำรวจเจ็ดนายพลเรือนหนึ่ง
ล่าสุดคดีนี้พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้า
เรียกตัวผู้ต้องหาทั้งแปดคนเพื่อส่งฟ้อง
ต่อสารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้า
ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ
ข้อหาหลักก็คือความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ร่วมกันหน่วงเหนียวและร่วมกันกันโชคทรัพย์ค่ะ
ธันวาคมนี้นะคะ เนี่ยค่ะส่งฟ้องต่อศาลอาญานะคะ ครับ คุณผู้ชมฮะ